จังหวัดขอนแก่นเพราะอะไรช่วงนี้วันพระ
เกษตรกรที่ปลูกบัวตอนนี้เขาเร่งเก็บบัวส่งขาย
เพราะว่าจะต้องใช้ในวันพระใหญ่ไงคะ
บอกเลยว่าช่วงนี้ช่วงกรอบโกย
จริง วันพระใหญ่นี่แหละดอกบัวนี่คือแบบโอ้โหแทบจะไม่พอค่ะ
ตรงนี้คือนาบัวที่ใหญ่มากนะน้องใบตอง
มากค่ะคุณว่าดอกบัวเนี่ยจะบานคอยพระหรือว่าบานคอยเพลคะ
บาทคอยพระหรือว่าบาอะไรนะครับ ขออีกทีได้ไหม โอ้ยมากันที่นี่เลย
ที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำนาบัวแปลงใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นอย่างที่
คุณชนะบอกใหญ่จริงแล้วก็พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย
กำลังเร่งเก็บดอกบัวเพื่ออะไรเตรียมส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดในช่วงวันอาสาฬหบูชาวันนี้
แล้วก็พรุ่งนี้คือวันเข้าพรรษา สาธุลุงหงวนค่ะลุงสงวนศรีนนท์ม่วง สาธุ
เกษตรกรผู้ปลูกบัวบอกว่าทางครอบครัวนะคะทำนาบัวอยู่ประมาณสี่ไร่
ปลูกบัวฉัดปล้องสั้นซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกมากเพราะว่าดูแลรักษาง่าย
แล้วก็มียอดของการสั่งซื้อทุกวัน วันธรรมดาเนี่ยนะคะเก็บขายวันละหกร้อยถึงพันดอกเลยนะ
แต่ถ้าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาแบบนี้ยอดเก็บเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน ถึง ห้าพัน ดอก
เก็บยังไงสี่ถึงห้าพัน สุดยอด เก็บกันมือเป็นระวิงอะค่ะ
และในปีนี้มันเกิดปัญหา เดี๋ยวไปฟังลุงหงวนเล่าสิว่าอ้าวปีนี้เกิดปัญหาอะไรคะลุง
หอยเชอรี่มันบ่ขึ้นเลยมันกัดดอกมันอยู่ในน้ำ
คันบ่ซั่นโอ้ยดอกกากสากแล้ว
เป็นตะเบิงเล็งเก็บดอกบัวใส่เข้าพรรษา แต่ดวง เนาะ หนหวยติ
มามาลุงจ๋าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเออ
คือลุงเนี่ยบอกว่าช่วงนี้มันมีหอยมันมีหอยเชอรี่มา
ไม่งั้นนะถ้าไม่มีหอยนะดอกนี่บานเต็มสระเลย
บ้านกักสากน่ะ เออบ้านกักสาก
อ่ะนั่นแหละจ้ะแมนจ้ะว่าดิฉันจะแปลทำไมนี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ปีนี้ลุงสงวนเนี่ยเก็บดอกบัวได้ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน ดอก
ส่งขายดอกละหนึ่งบาทคุณกำไรพองามอยู่นะ
เนี่ยวิธีเก็บก็คือจะต้องลากลากถังไป
เอาดิหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทโอ้เยอะนะ
เงินนะคะที่ลอยน้ำอยู่นะคะใช่ก็อยากจะถามคุณลุงสงวนว่า ซ่อนเงินไว้ที่ไหนคะ เป็นร้อยๆนั่นน่ะ
ลุงเขาจะบอกไหมล่ะ ล้อเล่น
คือลุงเนี่ยบอกว่ากำลังหาวิธีการกำจัดเจ้าหอยเชอรี่ในสระบัว
จริงคนที่ปลูกบัวรู้อยู่แล้วว่าปัญหาหลักมันคือหอย
ว่านะแอบซ่อนไว้ที่ใบบัวไหนสักใบ

เดี๋ยวหอยก็มากินหมดเลยหรอก
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของการสร้างอาชีพไปดูอีกหนึ่ง